ยังมีคนเห็นว่าพญานาคน่าจะมาสิงสถิตที่ต้นมะพร้าวด้วย

คุณผู้ชมมีลักษณะรูปร่างคล้ายกับพญานาคด้วย
ไปดูกันค่ะว่ามันเหมือนขนาดไหน
คุณสองคนตั้งใจดูกันให้ดี ครับ
ส่องกันไปที่ต้นมะพร้าวนี้เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไร

ค่ะดิฉันมองเลยต้นมะพร้าวไปแล้ว

วงดนตรีกับนางรำจัดมาชุดใหญ่เพื่อมาสักการะขอพรกราบไหว้ต้นมะพร้าวนี้
เพราะเขาเชื่อว่าต้นมะพร้าวนี้นะมีพญานาคมาสิงสถิตอยู่อะคุณ
ว่าไปเป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ซึ่งต้นมะพร้าวนี้อยู่ที่บริเวณท่าเรือประชารัฐในตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ลักษณะของมันเนี่ยมันไม่เหมือนต้นมะพร้าวอื่น
แถมสังเกตดีที่ยอดนี้นะคะเหมือนหัวกับหางของพญานาค

ชาวบ้านก็เลยเชื่อเลยว่านี่แหละมีพญานาคมาสิงสถิตเพื่อให้โชคให้ลาบอยู่
ทีนี้พอข่าวนี้แพร่ขจายออกไปแล้วนะคะ
ชาวบ้านใกล้ไกลก็แห่แหนกันมากราบไหว้แล้วก็จัดชุดมาเต็มเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนางรำก็จัดชุดใหญ่
ดนตรีไทยก็จัดมาเต็มที่แล้วก็มีเครื่องบวงสวงต่างมากมาย
ทำให้ที่ท่าเรือประชารัฐแห่งนี้คลึกคลื้นเป็นพิเศษ
แต่คุณผู้ชมค่ะคนที่เป็นเจ้าของต้นมะพร้าวนี้ก็คือ

คุณลุงเสื้อลายสก๊อตเนี่ยที่ลำกันเนี่ยนะ
ใช่ลำแรงกว่าใครเพื่อนนี่แหละนะคะ
ใช่คือคุณลุงสมศักดิ์เรืองดีค่ะ
คุณลุงบอกว่าได้ปลูกต้นมะพร้าวนี้ไว้นานแล้วแหละ
ก็ปกติดีนะแต่พอมาสังเกตไม่กี่วันที่ผ่านมา
เห็นว่ามันมีรูปร่างไม่เหมือนต้นอื่น
ตะมันมาเอาช่วงเวลาแบบนี้ซะด้วย
เขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะถูกการะเทศะจริง
ก็เลยบอกให้ชาวบ้านมาช่วยกันดูหน่อยสิ
มาสิมันเป็นรูปร่างอะไร
ชาวบ้านก็แบบช่วยกันเพ่งพิษพิจารณาดูแล้ว
ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าคล้ายพญานาคจริง
เท่านั้นแหละคุณดอกไม้ทูบเทียนก็มาเต็มแบบนี้แหละค่ะ

ลุงสมศักดิ์ยังเล่าให้ชาวบ้านฟังอีกบอกว่า
ลุงนะมักจะเห็นฝันเห็นสิ่งดีด้วย

ฝันว่ามีทรัพย์สินเงินทองใช้มากมาย
ชาวบ้านก็เลยวิเคราะห์ดูแล้วว่าถ้าลุงฝันดีแบบนี้นี่แหละ
นี่แหละทีเด็ดแน่ก็คือต้นพญานาค
ไม่ใช่สิต้นมะพร้าวที่มีพญานาคมาสิงสถิต

ตอนนี้ก็คงจะเรียกว่าต้นพญานาคไปแล้วล่ะ
เพราะว่าก็ดูเหมือนอยู่นะปกติเราจะเห็นแต่ยอดเล็ก
แต่นี่คือเป็นยอดแบบเป็นขนาดใหญ่เลยอะ
แต่ลุงสมศักดิ์ก็เตือนเตือนพวกเราเตือนทุกคนว่า
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุค
คลจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ แหมไม่น่าใช้สีขาว
เทียนน่ะเหรอมันไม่ชัดเลยไม่ก็
แม่ เปลี่ยนสีขันก็ได้นะ จะเปลี่ยนสีขันหรือเปลี่ยนสีเทียน
เอายังไงก็ได้ให้มันชัดเจนเออ
แต่ลุงบอกลุงบอกว่าก็ทำพิธีตามความเชื่อ
ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
คุณผู้ชมที่เป็นแฟนประจำรู้อยู่แล้วแหละว่าใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดิฉันอยากทำเหมือนคุณยายอะ ทำยังไง
ไปดูมือนางรำ เอาไปดูขันใกล้ ไปดูขันใกล้
นึกว่าจะไปดูมือนางรำ อ๋อ มือนางรำมาดูไปแล้ว เออแต่ว่าขันน่ะ มาไวเกินไปอะ
อยู่ที่สมุทรปราการนะ พอพอพอเป็นเรื่องของความเชื่อนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับส่วนคุณผู้